มาดูคดีนี้ค่ะที่ทางตำรวจกองปราบ
ใช้เวลาติดตามตัวคนร้ายเนี่ยสามปีนะคะ
ปีเหรอ สามปีค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือ
ลูกชายของนายณวพงศ์อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เขาไปแจ้งความกับตำรวจว่าพ่อหายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
แล้วเขาก็สงสัยว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะชื่อว่านายใหญ่
เป็นคนงานในไร่ของพ่อในใหญ่เคยบวชเป็นพระ
แล้วก็ศึกออกมามาเป็นคนงานในไร่
แล้วในใหญ่มีพฤติกรรมแปลกสนิทกับแม่ของเขาเนี่ย
ผิดปกติสนิทเกินเหตุแล้วก็ชอบไปบอกแม่บอกลูก
บอกคนอื่นว่าพ่อเนี่ยทำคุณสัยเล่นมนต์ดำ
ทำให้คนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วย
ก็เลยสงสัยนายใหญ่สุดท้ายตำรวจก็ตามตัว
จับตัวได้นะคะจับตัวได้ทั้งในใหญ่และคนร่วมก่อเหตุเนี่ย
คนพฤติกรรมก็คือฆ่านายนวพงศ์เนี่ยนะ
ใช้ไม้ตีใช้มีดแทง เอาศพไปเผา ครับ
แล้วเผาไม่หมดไฟมันดับซะก่อน
ก็เลยเอาไปฝังดินตัดหัวออกด้วย
บอกว่าเพื่อเป็นการแบบทำพิธีกรรม
สะกดวิญญาณ สะกดวิญญาณเอาไว้ตัดหัวออก
แต่ผ่านไปสามวันมีหนึ่งในคนร้ายมาขุดเอาหัวออกมา
ไปเผาใหม่แล้วก็เอากระดูกไปลอยในน้ำ

คุณก่อเหตุไปแล้วคุณฆ่าเขาแล้วเนี่ยค่ะ
วันนี้ตำรวจกองปราบพร้อมด้วยตำรวจสพไซโยก

คุมตัวทั้งห้าคนนะคะไปทำแผนค่ะ

ผาทองภูมิอายุสามสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
นายนัทพลหรือก๊อฟวิวัตกุณฑรอายุยี่สิบเจ็ดปี

นายมนตรีหรืออิมศูนย์คำอายุยี่สิบสองปี
นายโซนีอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวพม่า
นายนิวอ่องหรือโอมอายุสามสิบหกปีเป็นชาวพม่านะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดด้วยกัน
จุดแรกคือบ้านของนายใหญ่
ใช้เป็นสถานที่วางแผนค่ะ

ให้นายโซนีกับนายโอมขี่รถจักรยานยนต์
มีอาวุธก็คือไม้และมีด

ผู้ตายก็คือนายณวพงศ์สัจธรรมพิวัฒน์
อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนแรกเนี่ยพอไปหาทำทีว่าไปขอข้าวกิน
นี่ในโอมรออยู่ด้านนอก
นายโซนีเดินเข้าไปนี่คือจุดแรกนะคะ ครับ
จุดที่สองก็คือบ้านของผู้ตายค่ะเป็นจุดที่ผู้ตายถูกฆาตกรรมนี่แหละค่ะ
นายใหญ่อาศัยจังหวะที่ผู้ตายเผลอเอาไม้ตีก่อนนะคะตีที่หัว
จนเขาล้มลงเอามีดแทงซ้ำไปอีกสามครั้งจนสุดท้ายเสียชีวิต
แล้วในโอมเอามาไม้มาตีซ้ำอีกอะ ทั้งๆที่ถูกแทงจนตายไปแล้วอะยังไม่หยุดยังไม่หยุดตีเขาอะค่ะ โอ้โห
ไปจุดที่สามต่อก็คือที่บริเวณไร่มันสัมปะหลังนะคะห่างจากบ้านของผู้ตายไปประมาณสิบกิโลเมตร
จุดนี้เป็นจุดที่คนร้ายเผาศพผู้ตายแล้วก็ฝังศพผู้ตายคืออย่างที่บอกตอนแรกเผา
เผาศพไม่หมดเพราะว่าไฟดับซะก่อนเลยฝังต่อแล้วก็ตัดหัวสะกดวิญญาณ
ไปรับในอิมกับในก๊อฟมาที่บ้านเกิดเหตุเพื่อเอาศพไปเผาทำลายกลางป่าไร่มันสัมปะหลังนะคะ
แล้วก็เอาที่นอนของผู้ตายนี่แหละค่ะรวมถึงยางรถยนต์หนึ่งเส้นอันนี้ไปเป็นเชื้อเพลิง
ระหว่างเผาเนี่ยเชื้อเพลิงหมดศพไหม้ไม่หมด

นายโซนีใช้จอบตัดหัวของผู้ตายแล้วก็ฝัง
เขาบอกว่าเป็นไปตามความเชื่อไม่ให้ผู้ตายเนี่ยตามกลับมา
สะกดวิญญาณเอาไว้ สะกดเอาไว้ตรงนี้ ไม่ให้วิญญาณตามมาหลอกหลอน
จุดนี้มีเส้นทางค่อนข้างลึกนะคะเพราะว่าอยู่ในป่าแล้วก็ไกลกับหมู่บ้านด้วย
ส่วนจุดที่สี่จุดสุดท้ายค่ะก็คือที่สวนปามหากจากบ้านผู้ตายไปประมาณห้ากิโลนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่เอาหัวของผู้ตายไปเผา
เพราะว่าหลังจากขุดหลุมฝังแล้วใช่ไหมคะ
นายโซนีย้อนกลับไปขุดเอาหัวของผู้ตายขึ้นมา
แล้วเอาไปเผาเอากระดูกไปลอยน้ำ
อ้างว่าที่ทำแบบนี้เพราะสำนึกผิด
คือหลังจากที่คือคนนี้ก็คือคนที่ตัดหัวเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะตัดหัวเขาเสร็จผ่านไปสามวันย้อนกลับมาขุดขึ้นมาใหม่
เอาหัวเขาขึ้นมาจากดินใหม่แล้วเอาไปเผา
แล้วเอากระดูกไปลอยน้ำอ้างว่าสำนึกผิดเลยทำแบบนี้
คือกะว่าจะเอาให้แบบให้เสร็จสิ้นไม่มีอะไรค้างคาอย่างนี้เหรอ?
สุดท้ายก็แยกย้ายกันหนีแต่ไม่รอดนะคะ
ถูกจับตัวได้นะคะเนี่ยทั้งหมดห้าคนนะคะ
แต่ก็ผ่านมาสามปีนะ สามปีค่ะจับได้เมื่อวาน
ที่ลูกเขาสงสัยว่าพ่อหายไปไหนเนี่ย
สงสัยพวกนี้อยู่ผ่านมาสามปีก็สืบทราบจนได้นะครับ
นายภูผาทองผาทองภูมิหรือว่านายใหญ่
หนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญเลยนะครับของคดีนี้
สารภาพขณะถูกนำตัวมายังจุดเกิดเหตุบอกว่า
ตัวเองเป็นคนบงการทั้งหมดตอนนี้ก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ส่วนปมเหตุทั้งหมดนั้นมาจากความโกรธแค้นในหลายเรื่อง
รายละเอียดบอกกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตอนนี้พร้อมจะชดใช้กรรมทุกสิ่งกับสิ่งที่ทำไป

ดูแลเราอย่างดีไม่ใช่ที่เขาไว้ใจเราอะไรอย่างนี้ ผมก็ทำ
คือผมไม่อยากพูดแล้วอดีตนะครับ ไม่อยากพูดแล้ว อะไรเป็นชนวนเหตุให้ต้องสังหารโหดกันขนาดนั้น เจ็บแค้นอะไรกัน มีครับแต่ผมไม่พูดแล้ว เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวด้วยไหม คือเราแอบ
ชอบภรรยาเขานานยังครับตอนนั้น อย่าถามเลยครับ แต่ยอมรับไหมคะว่ามีความสัมพันธ์กัน ผมให้บันทึกประจำวันไปแล้วครับ

คือตอนนั้นก็เรียกเพื่อนมาร่วมกันก่อเหตุ
ผมไม่ตอบแล้วครับเยอะเกินครับ

ชื่อว่านายนัทพลวิวัตกุณฑรชื่อเล่นกอล์ฟนะฮะ
คนนี้เนี่ยเป็นหลานแท้ของผู้ตายนะ
แต่ว่าในกอล์ฟปฏิเสธบอกว่า
ไม่ได้ร่วมลงมือฆ่าเขาเป็นแค่คนขับรถให้เท่านั้นนะฮะ
ทำไมเราถึงฆ่าลุง

ครับ ไม่นะคะแล้วเราร่วมกับเขายังไงเรามี

ขณะที่นางอนงชัยสุริพาณิชย์
อายุห้าสิบห้าปีเป็นน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับพี่ชายนัก
เพราะว่าเธอพักอยู่ที่บ้านที่นครปฐม
ส่วนนายนวพงศ์มาทำไร่มันสำปะหลังที่ไซโยกกาญจนบุรี
ลูกชายของนายนวพงศ์มาบอกว่าพ่อหายตัวไป
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับพี่ชายนะ
มาทราบข่าวว่าพี่ชายถูกฆ่ากลายเป็นศพแล้ว
ก็เลยมั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน
ต้องเป็นฝีมือของนายใหญ่อย่างแน่นอน
เพราะเท่าที่รู้จักแล้วนายใหญ่ไม่ใช่คนดี
นายใหญ่ชอบมาเป่าหูทุกคนในบ้านให้เชื่อว่านายนวพงศ์เป็นคนไม่ดีนะฮะ
ทั้งที่นายนวพงศ์ดีต่อนายใหญ่มาก
หลังจากที่นายใหญ่ศึกจากการเป็นพระบวชอยู่ที่วัดโพรงมะเดือจังหวัดนครปฐมเนี่ย
นายนวพงศ์พี่ชายก็ดูแลนายใหญ่เป็นอย่างดีทุกอย่าง
ให้งานทำให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ชวนนายใหญ่ให้มาทำไร่มันสำปะหลังที่กาญจนบุรี
กระทั่งมาถูกนายใหญ่วางแผนฆ่า
ส่วนสาเหตุที่นายใหญ่ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของพี่ชาย
เรื่องนี้ก็เพิ่งทราบข้อเท็จจริงว่านายใหญ่นั้นมีความสัมพันธ์กับภรรยาของพี่ชายจริง
ทั้งที่สามคนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
แต่ว่าภรรยาของพี่ชายจะมีส่วนรู้เห็นร่วมขบวนการกับนายใหญ่หรือไม่
เรื่องนี้ขอให้ตำรวจสืบสวนขยายผลต่อไป
คือฝันก่อนฝันก่อนว่าคนตายเนี่ยมาบอกว่าเขาตายแล้วนะแค่นั้นพูดคำเดียว
แล้วก็จู่อาทิตย์หนึ่งหลานก็ไปหา
บอกว่าคลิปพ่อเขาหายไปจะสามปีแล้วถ้าวันที่สามสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยสามปีเต็ม
แล้วก็คิดว่าเออถ้ามันน่าจะจริงแล้วอะเพราะไม่มีการติดต่อกันเลยอะไรกันเลยอย่างนี้
คือตอนแรกที่หายตัวแรกนี่คือไม่รู้เรื่อง
คือทางพี่ชายไม่ได้ติดต่อทางญาตินครปฐมเลย
คือทางนครปฐมก็คิดว่าเขาอยู่ดีแล้วอะไรแล้วอย่างนี้
คงไม่มีอะไรมั้งก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะ
จนเจ้าอามไปหานั่นแหละถึงรู้ว่าเขาหายตัวไป
เราคิดว่าหายตัวก็คือต้องตายแน่เพราะคือคนชื่อใหญ่เนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
มันมันเล่นศัยศาสตร์แล้วมันหวังสมบัติด้วย จากนครปฐม
คือคนตายเนี่ยนะรู้จักกับใหญ่อะนะแต่ทางทางป้าเนี่ยแค่รู้จัก
ผิวเผินไม่ได้ทักทายไม่ได้อะไรกัน
ก็เป็นคนที่เลวมากขอพูดเลยว่าเลวมากถึงไม่เกิดเรื่องก็เป็นคนที่เลวมาก

นางอนงบอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดเลยนะก็คือไม่คิดว่านายนัทพลวิวัฒน์ กุณฑรนะฮะหรือว่านายกอล์ฟ
ที่เป็นหลานแท้ของผู้ตายจะกล้าลงมือก่อเหตุฆ่าลุงตัวเองด้วย
เพราะตั้งแต่เล็กนายนวพงศ์ก็เลี้ยงดูนายกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กสนิทกันมากด้วย
หลังเกิดเหตุมีโอกาสถามนะครับถามในก๊อฟในก๊อฟก็บอกเพียงว่าจำเป็นต้องทำเขาสั่งให้ทำไม่ทำไม่ได้
ก็เลยคาดว่าสาเหตุคงเป็นนายใหญ่นั่นแหละที่อาจจะไปพูดเกลี้ยกล่อมให้ร่วมลงมือฆ่าด้วยกัน
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าลูกชายของนายนวพงศ์นั้นเคยเล่าให้ฟังว่านายใหญ่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
เคยชักชวนลูกชายของพี่ชายให้เสพด้วยก็เลยคาดว่าสาเหตุที่ทุกคนมาร่วมลงมืออาจเพราะถูกนายใหญ่เกลี้ยกล่อมนะฮะ
เสพกัญชาอะไรสารพัดทุกอย่าง ตรงนี้ชักจูงกันมาในทางผิดผิด
คือเจอกันที่นครปฐมเขาเป็นพระแต่เป็นพระในทางที่กลับกัน
ไม่ใช่ได้เป็นพระที่แบบว่าดีสอนทางดีไปสอนทางกลับกันหมดเลย
เป็นพระที่ติดยาเสพติด จากวัดพงมะเดื่อก็ไล่ไล่ก็ไปอยู่วัดห้วยเข้พอวัดห้วยเข้
ก็ไปมีปัญหาก็ติดยาเสพติดอีกก็คนตายก็สงสารก็ไปรับมาอยู่
อะไรถ้ำสำนักส่งอะไรถ้ำอะไรตรงเนี้ย
สำหรับผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะคะก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกัน
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
และร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประเด็นในการสังหารเนี่ยก็สืบสวนรู้มาว่าผู้ตาย
มีทรัพย์สินเป็นที่ดินหลายแปลงค่ะนำไปขายได้เงินมากว่าสิบ
ล้านบาทนะคะผู้ตายก็นำเงินไปใช้หนี้สินประมาณห้าล้านแปดแสนบาทที่เหลือก็ไปซื้อที่ดินเอาไว้สองแปลงเพื่อทำไร่แล้วก็กิจการบ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรีคาดว่านี่แหละค่ะเป็นปมในการก่อเหตุสังหารเพื่อเอาทรัพย์สินแล้วก็ในใหญ่เนี่ยอยากจะคบกับภรรยาของผู้ตายอย่างเปิดเผยด้วย นะคะส่วนความเชื่อเรื่อืมองของการ

เขาก่อเหตุแบบไหนอย่างไรแล้วก็ความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากนางสุพัชยาสัจธรรมพิวัตรหรือว่าเอียด เป็นภรรยาของนายนวพงศ์สัจธรรมพิวัตรผู้ตายนะฮะทั้งคู่มีลูกด้วยกันสามคน
โดยนายนวพงศ์ จ้างคนมาทำงานในไร่ที่กาญจนบุรีนะครับ
คนที่มาทำงานในไร่ก็ประกอบด้วย
นายภูผาทองผาทองภูมิหรือนายใหญ่
นายนัทพลวิวัตกุณฑรหรือว่านายกอล์ฟซึ่งเป็นหลาน
มีนายมนตรีศูนย์คำหรืออิม
นายโซนีแล้วก็นายนิวอ่องหรือโอม
โซนีกับนิวอ่องเนี่ยเป็นชาวพม่า
โดยนางเอียดมีพฤติกรรมไปใกล้ชิดกับนายใหญ่
ซึ่งคาดว่ารู้จักกันตั้งแต่ช่วงที่ไปทำบุญที่วัดโพรงมะเดือ
จังหวัดนครปฐมประมาณปี๒๕๕๙
ตอนนั้นนายใหญ่ยังบวชเป็นพระอยู่นะครับ
ซึ่งนายนวพงศ์ผู้ตายไปทำบุญถวายปัจจัย
ตอนนั้นเนี่ยนายใหญ่ไม่รับเงินปัจจัยนะ
ทำให้ผู้ตายเนี่ยโอ้โหเขาเลื่อมสายศรัทธามาก
พอนายใหญ่ศึกออกมา นายนวพงศ์ผู้ตายก็เลยชักชวนให้มาทำไร่มันสำปะหลังด้วยกัน
ที่กาญจนบุรีแล้วผู้ตายก็ให้นายใหญ่เนี่ย

สำหรับแผนในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าวางแผนเป็นเดือนนะ ครับ

ก็คือเริ่มจากนายใหญ่ติดต่อนายโซนีลูกน้องคนสนิท

นายโซนีก็เลยพานายโอมนายอิมนายก๊อฟเพื่อนที่รู้จักกัน

วันเกิดเหตุนายโซนีกับนายโอมเนี่ย

มีมีดไปหาผู้ตายที่บ้านในอำเภอไซโยกนะคะ

โอมเนี่ยรออยู่ด้านนอก
จากนั้นนายใหญ่ก็รอจังหวะที่ผู้ตายเผลอ
ก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะตีไปที่หัวนะจนผู้ตายล้มลงไป
แล้วก็เอามีดแทงไปอีกสามครั้งเนี่ย

หลังจากนั้นในโอมขับรถกระบะของผู้ตายนะคะ
ไปรับในอิมกับในก๊อฟมาที่บ้านเกิดเหตุ
แล้วก็ช่วยกันยกศพเอาไปเผาทำลายกลางไร่มัน
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปสิบกิโลค่ะ
แล้วก็นำที่นอนกับยางรถยนต์หนึ่งเส้นของผู้ตายไปเป็นเชื้อเพลิง
ระหว่างการเผาเนี่ยเชื้อเพลิงหมดศพไหม้ไม่หมด
ก็เลยขุดหลุมเพื่อฝังอำพรางนะคะ
นายโซนีเนี่ยใช้จอบที่ขุดหลุมนี่แหละ
ตัดหัวผู้ตายก่อนจะฝังดินนะคะ
เชื่อว่าเป็นการสะกดวิญญาณจะได้ไม่ตามมาหลอกหลอน
แต่หลังจากนั้นผ่านไปสามวันนายโซนีกลับมา
ขุดดินใหม่เอาหัวของผู้ตายขึ้นมาใหม่
เอาไปเผาเอากระดูกไปลอยน้ำอ้างว่าสำนึกผิด
หลังจากนั้นผู้ต้องหาทั้งหมดก็แยกย้ายกันหลบหนีค่ะ
แต่ที่สุดแล้วสามปีตำรวจก็สืบสวน
จนจับกลุ่มคนร้ายทั้งหมดได้ นี่นะฮะ ค่ะ
ไม่มีคดีไหนที่คนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานเอาไว้

คุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหจะสะกดวิญญาณอย่างนู้นอย่างนี้แล้วจะรอดเนี่ย